สวัสดีฮะ อ่า นี่เป็นทอมหรือเป็น สวัสดีฮะ

กันเอง เดี๋ยวมันจะมองหน้า

นะเมย์ จริงๆไม่ต้องไปเล่นไปอย่านะ
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
ไอ้น้อง ไม่ใช่เป็นทอมแล้วเองจะมาล้านลาคนอื่น
ตบเขาได้แต่กับพี่เองอย่าทะลึ่งกับพี่

เฮ้ยไอ้น้องนี่นาคอมนะเว้ย

มันไม่กล้าหรอกมันไม่กล้าหรอกนะ

โอ้โห นะ มาตบ มาตบนะ

น้องน้อง เป็นทอมเล่นเก๋าเหรอเนี่ยฮะเก๋าจริงว่ะ

เอาไงดีนะไถนาไหม

อะไรภาวะโลกร้อนเปล่าวะ

เป็นดี้ เออ อ้าวผู้ชายหล่อๆก็เป็นเกย์ เป็นแต๋ว เออเนี่ย

ผมเนี่ย น้อง ไม่เป็นอย่างนี้วะเออ ฮะ มาฮะฮะ นี่ ตกลงน้องเป็นอะไรเนี่ย เฮ้อะไร
น้องเป็นทอมหรือน้องเป็นอะไรเนี่ยพี่อยากรู้

อยากเป็นผู้ชายฮะ เป็นทอมลอง
ตีดังอะพี่เบิร์ด ฮะไม่ไม่ ไม่ใช่กองทอง เฮ้ยพี่ผู้ชายเหมือนกันแมนแมน

ผู้ชายเหมือนกันดีกว่า เฮ้ยจับได้จริงด้วย อ่าเอา ดิจริงไหม
เออนี่ไง เออ วัดดวงเลยดีกว่ามา น้องทอม
จริงเปล่า หืม เอาไงดี นะ เมย์เอ็งเป็นทอมเอ็งเป็นเพื่ออะไรวะ เออ เอาเลยนะจับเลย เออ วันนี้ฮะมีเรื่อง
มาปรึกษาฮะ ปรึกษาเรื่องอะไรกระดาษชู่
เหรอ ไม่ใช่ฮะ
ถึงว่าข้างหลังขนาดชู่หายไปหมดแล้วเนี่ย
ผมอยากมีหนวดฮะแมนแมนผู้ชายอะฮะ
คืออยากเป็นผู้ชายอยากมีหนวด
ไม่อยากมีหนวดเข้มๆอะฮะ

มีป่ะ มีปากกาป่ะ แล้วทำไมเตรียมมา อะไรนะ ได้ จะมาจดบิน ทางนู้น อยากมีหนวดได้ได้ได้
อย่ามีหนวดน้อง นั่งเลย นั่งเลย โอ้ ย นั่งนั่ง นั่งนั่งนั่งนั่งนั่งเลย เออโอ้ จะนั่งขัดโอ้ โห สง่างามเหลือเกิน เอ็งนี่มันท้าทายอำนาจรัฐ

ทำไมมีหนวดวะ ไม่ใช่อันนี้ปลอยผมปลอยผม เออ เออ มาร้านนี้อยากได้อะไรได้ทุก อ๋อ แป๊บนึง
อย่างเลยนะ ร้านเรานี่โอ้ยบริการสุดยอดอะ

ก็น้องมันบอกว่าอยากมีหนวดแบบเข้ม ก็นี่ไง

เอาปากติดกันไว้เออเอาแบบ

อมันต้องงี้แน่แน่แน่แน่
นี่เออถ้าเข้มๆต้องแบบนี้นี่นี่นี่

โอเค อย่างเงี้ยถึงจะใช่ อย่างเงี้ยถึงจะใช่

แน่แน่แน่ ไหนๆมาแล้ว

อ่า ไหน โอ้ยมันยังเบาไปอะ เอ เข้มพอไหมฮะ เบาอีกเหรอฮะ

อ่า อ่าแน่แน่แน่แน่

อ่า
เรื่องต่อไปมีเองไหมเนี่ยไม่งั้นข้ารอกันนานเลยนะ

สวยมาก โอ้โหจรจัดเลยทีเดียว
อ่าอื

ได้แล้วใช่ไหมฮะ เออได้

จะถ้าผิดหวังนะ เฮ้ยเราก็ยืนตรงนี้มานานแล้วไม่

เปลี่ยนทอมเป็นแมนแล้วก็ต้องทด
สอบกันหน่อยแต่จะทดสอบผิดคนหรือเปล่าเนี่ย
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณ
ถ่ายรูปของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนราคาบนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ตแล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
และเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน Facebook แกงป่วนด้วนราคาเรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ